มีเตะเจาะล่างหนักทุกลูกนะครับวันนี้กะว่าจะเตะให้ย่อหน้ามาตัวเท่ากันเลย
เราอะเกรงไหมศักดิ์ศรีมวยรุ่นพี่ ไม่ครับ
แล้ววันนี้มีอะไรมาให้เขาบ้างอะ ทุกลูกครับ
มีทุกลูกอะไรคือเด็ดเด็ดเลย อ่า ทีบ ทีบ
ลูกถีบเหมือนเดิมเรานี่เคยได้เหรียญทอง
กีฬาวูซูด้วยจากการถีบใช่ไหมแล้วนอกจากนั้นมีอะไรมาเด็ดพี่เขาไหม
เข่า อ่ามีเข่านะเอาละครับมุมแดงเนี่ยสูงยาวเหลือเกินนะครับ
ลูกถีบลูกขวางแทงดีนะครับขณะที่น้ำเงินเตี้ยกว่าสั้นกว่าแต่เก๋าเหลือเกินนะครับ
รายนี้นี่หนักทุกลูกครับทั้งหมัดทั้งเตะเจาะล่างนะครับ
สุดท้ายท้ายสุดนะครับต้องบอกว่ามวยคู่นี้ประเภทรักพี่เสียดายน้องแหละครับ
เข็มขัดเส้นนี้จะเป็นของใครแชมป์มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
หาคำตอบพร้อมกันบนเวทีนะครับเอ้าวิทยามา
ฝ่ายแดง ช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์สถิติการชก หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้ง
ชนะ เจ็ดสิบสอง ครั้ง แพ้ สี่สิบห้า ครั้ง เสมอ สาม ครั้ง
ฉายาขุนเข่าต่างดาว รัดนอกกอดในกระชากแทง
เขาคือช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์ ชิงแชมป์รุ่นไลท์เวทกับฝ่ายน้ำเงิน
เพชรพิฆาตกกลั่นบุตรสถิติการชก เก้าสิบสาม ครั้ง
ชนะ หกสิบหก ครั้ง แพ้ ยี่สิบห้า ครั้ง เสมอ สอง ครั้ง
เพชรฆาตเมืองดอกบัว ควงหมัดขวาต่อยสังหาร
เขาคือเพชรพิฆาตกอกลั่นบุตร ใครจะเป็นแชมป์
ครับมาฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่ที่สองที่ผ่านมาครับ
กรรมการชัยยุทธขำนเรศ กรรมการธนดลอยู่เบิก
และชุมพลอินตยศมีความเห็นเหมือนกันครับ
ให้ฝ่ายแดงอำบัตสี่สิบเจ็ดและเพชรจุฬาสี่สิบเก้าครับเอกฉันท์ครับ
แม่วันนี้มุมน้ำเงินมาแรงนะครับ
คู่หนึ่งคู่สองเข้าวินหมดเลยครับ
เดี๋ยวคู่นี้ต้องหาคำตอบนะครับว่าใครจะได้แชมป์และก็เป็นผู้ชนะนะครับ
ครับมาฟังประวัติครับของมวยคู่เอกเราวันนี้นะครับ
ฝ่ายแดงช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์ ชื่อณัฐพงศ์กระแสละโสมอายุสิบเก้าปีเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ชกมาแล้ว ร้อยยี่สิบ ครั้งชนะ เจ็ดสิบสอง แพ้ สี่สิบห้า เสมอ สาม ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนไวไฟ หรือเกียรติคมชห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ เพชรพิฆาตหรือเอกพิฆาตมองเทพธนบุรีกอกันบุตร ชื่อขจรพงศ์สุวรรณตีอายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี
ชกมาแล้ว เก้าสิบสาม ครั้ง ชนะ หกสิบหก แพ้ ยี่สิบห้า เสมอ สอง ครั้ง
ขณะที่น้ำเงินนี่อยู่อุบลแต่ซ้อมอยู่ที่กาญจนบุรี
แต่ก็ตอนนี้มาเก็บตัวอยู่ที่กับมกรุงเทพธนบุรี อ่า
ผมไปสืบลึกสืบจริงดูการฟิตซ้อมมาถึงค่าย
มุมแดงเดิมก็คือเขมรน้อยนะครับ
เปลี่ยนชื่อเป็นช้างศึกนี่สิบสามไฟล์ละ

ชนะแปดแพ้ห้าครั้งนะครับ

เวลาเจอมวยเก่านี่แพ้ไม่เป็นนะครับ

โอ้โหต่างกันเยอะเลยนะพี่ชัยนะ
ผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับอาจารย์ณรงค์รวมจิตครับ
ครับ ส่วนน้ำเงินครับที่เห็นในจอนะครับ
รายนี้เดิมก็เอกพิฆาตมกรุงเทพธนบุรีนะครับ
อดีตแชมป์รุ่นไลท์เวทของเวทีมวยราชดำเนินครับ
ไม่ธรรมดานะครับเกียรติประวัติของเขา
หายไปสามปีแล้วครับกลับมาภาคใหม่ใช้เพชรพิฆาตนะครับ
ก็อยู่ในสีเสื้อของผู้การรักมวยครับ

โดยมีเจ๊บิ๋มอารีวันถนัดค้านะครับ
นักธุรกิจผู้รับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ในกาญจนบุรีเลยครับ

ก็มาโชว์ฟอร์มที่เวทีมวยไทยรัฐของเราไว้สองครั้งครับครับ
มาสองครั้งก็ชนะน็อกทั้งสองครั้งเลยครับ ไม่ธรรมดาครับ อ่า
ของเขาดีจริงๆ อ่าครั้งแรกนี่ชนะน็อกราชสีห์โรงเรียนกีฬาโคราชยกสามนะครับ ครับ
ครั้งที่สองที่มาที่นี่ก็ชนะน็อกแหลมคมสิงห์มาวินยกที่สอง
วันนั้นขึ้นป้ายให้เจอกับช้างศึกด้วย ครับ
แต่ว่าสุดท้ายช้างศึกถอนนะครับแล้วแหลมคมมาแทนมวยคู่นี้
คู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะพี่ชัยนะ แต่พอดีก็ได้ส้มหล่นไปต่างหาก
ได้คิงแคมป์เส้นที่หกอีกครับอ่ารุ่นไลท์เวท
วันนั้นจะชกกันมันชกกันนอกรอบไง ครับ
เที่ยวนี้มาปุ๊บมีแชมป์เป็นการันตี ไว้ เดิมพัน ครับ อ่า วันนี้มี เข็มขัด แชมป์
ไลท์เวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ของศึกยอดมวยไทยรัฐเป็นเดิมพันด้วยนะครับ
โอ้โหเดิมพันครั้งนี้มูลค่ามหาศาลเลยนะครับ
มุมแดงนี่ได้สดนะครับแล้วก็สูงยาวกว่าลูกถีบนี่อันตรายมากนะครับ
เพราะว่าเจ้าตัวเอง เป็นเจ้าของเหรียญทองกีฬาแห่งชาติ ในกีฬาวูซูด้วยนะครับ
ก็เอาชนะมาด้วยการถีบนี่เลยครับ
ขณะที่น้ำเงินนี่ไม่ต้องบรรยายกันมากครับเก๋าเหลือเกินรายนี้
เตี้ยกว่าสั้นกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าหนักแรงทุกลูก
ดูเทียบมุมนี้พี่ชัยเห็นความสูงชัดเจนเลยนะ
ชัดเจนเลยครับ ยืนสูงกว่าร้อยกว่าเลยสูงกว่าสิบเซนติเมตรครับครับ
มุมแดงนี่มีคุณเบนเจตทรงฤทธิ์แล้วครับขึ้นมาถอดมงคลให้
ก่อนหน้านี้มาออกข่าวด้วยนะครับว่าตั้งแต่สมัยคุณพ่อทำค่ายมวย
มาถึงรุ่นตัวเอง นักมวยในค่ายเงินแสน
คว้าแชมป์มีเพียบ แต่ที่อยู่ในสีเสื้อเกียรติทรงฤทธิ์ ครับ
ไม่เคยเป็นแชมป์วันนี้จะขอ อ่าได้ไม่ได้น่าสนใจนะครับ อืม
ขณะที่น้ำเงินนี่มีบังหลดครับประกายฟ้าสิทธิ์เสย
ลูกพี่เก่าแล้วครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับ เพชรพิฆาตนะครับ
วันนี้ผู้การกมลสันติไม่ได้มาครับ
พอดีติดธุระอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
ก็เลยมอบให้บังหลดขึ้นมาถอดมงคลแทนครับ
โอ้โหบรรยากาศคึกคักนะครับในเวที
กองเชียร์มากันเพียบติดตามยกที่หนึ่งครับ
ถีบหน้าสองทีติดยั่วกันดีกว่าแบบ
เป็นมวยที่อันตรายมากๆนะครับสำหรับนักชกรายนี้ฝ่ายน้ำเงิน

ต้องขยับเปิดเกมรับรูปร่างช่วงชกเสียเปรียบอยู่แล้วรายนี้
ตามสูตรเลยละครับมวยแบบนี้ได้ลูกเก๋าเจาะล่างต่อยลำตัว
โอ้โหวันนี้มาสุขุมคัมภีรภาพเลยแดง
ลูกถีบนี่ชะกาดชะกันมาก เจาะยางก่อนเลยอะ
ลูกถนัดของตัวเองด้วยเพชรพิฆาต
โดยเฉพาะฝ่ายแดงลูกถีบอันตรายนะ
แชมป์เหรียญทองวูซูมาแล้วถีบเป็นหลัก
ชกกับใครก็ต้องเปิดเกมตลอดแล้วครับ

แทบจะไม่ต้องมีพี่เลี้ยงแล้วน้ำเงิน ไม่ซ้ำ ไม่ตีนะกลางเวที นี่ ต้อง

สองเพชรแล้วนะท่านผู้ชมวันนี้เข้าวินไปแล้วนะทั้งเพชรสำเร็จเพชรจุฬาเลยนะ

แม่เจาะเพลินยืนขาเดียวนี่
โดนหันนี่ต้องระวังด้วยนะ
เจอลูกเจาะยางเป็นปัญหาหรือเปล่านะครับ

ถ้าชอบรูปร่างฝีมือก็ต้องฝ่ายแดง
ถ้าชอบความหนักความแรงก็ต้องฝ่ายน้ำเงินนะครับ

เตะไม่เข้าเป้าหักเลยเตะจับ ล้มทั้งยืน

ถีบเพลินเตะเพลินต้องระวังลูกนี้ด้วยน้ำเงิน

หัวจิตหัวใจน้ำเงินได้เปรียบแน่

เดินด้วยความมั่นใจถีบได้ถีบไป
ทีเองข้าไม่ว่าทีข้าเองอย่าเหี่ยวอย่ายุบนะ

ถีบยืนขาเดียวต้องระวังด้วยนะครับเนี่ย

ต้องระวังนะยืนขาเดียวเนี่ยเนี่ยต้องระวังแบบนี้

โอ้มวยคู่เอกผ่านมาแล้วยกแรก

ฝ่ายช้างศึกนี่ถีบหน้าเย้ยเย้ยพี่เลย ครับ

ไม่เจ็บแต่โมโหนะถีบหน้าเนี่ยเนี่ยสลับขาถีบเลยครับ

ช่วงนี้ขอบคุณกาวซิเมนจราเข้เขียวด้วยนะครับ

แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ

มุมแดงจังหวะถีบนี่

ขาไหนที่ถีบ จะซัด ให้ยางแตกเลยครับ
โอ้โหแม่เจ้าโว้ยยิ่งดูยิ่งสนุก

สมศักดิ์ศรีสมราคาคู่ชิงแชมป์

ท่านผู้ชมครับคู่นี้มีเข็มขัดเป็นเดิมพัน
เพราะฉะนั้นนักมวยทั้งคู่นี่ชกต้องละเอียด

ที่สำคัญการให้คะแนนนี่ก็ต้องละเอียดตามไปด้วยเลย
นี่ต้องบอกว่าเป็นคู่มวยถึงเงินนะในสนามนะ

และแชมป์ไทยรัฐเนี่ยจะเป็นของใคร
แฟนมวยคู่นี้แหมเชื่อถือมาก

ถีบได้แม่น ขณะเดียวกันน้ำเงินนี่ไม่ได้กลัวลูกถีบอะ
ถีบถ้าหยามพี่มากนะเดี๋ยวดูลูกหนักเลยน้ำเงินมีหนัก

ไม่เจ็บนะครับเขินเล็กน้อย

ต้องติดในอย่างเดียวเลยรัศมีแข้งแบบนี้ไม่ค่อยดี

ฝ่ายแดงช้างศึกมันรูปร่างน่ารักเหลือเกินนะ
รูปร่างสวยเลยอะ

เจาะแล้วจะอยู่ได้หรือเปล่านะครับ

ลูกถีบนี่มันเหลือกินเป็นส่วนเกินจริงๆ
ถีบเบิ้ลติดติดเลยยั่วโมโหแล้วแบบนี้ยั่วโมโหแล้ว
ในว่ายังไง ตีหน้าขาอย่างเดียวครับ ไม่ได้ตีสูงเลยอะ
ถ้าตีแบบนี้แดงโก่งแทงไม่ได้ด้วย
พออยู่ข้างในแล้วดูเก้งกล้างไปนิดนึง
น้ำเงินนี่ตีหน้าขาแม่ลูกถีบเมื่อสักครู่นี่สกัดสกันจริงเลย
ช้างศึกจอมถีบแห่งยุคเลย
นี่ว่ามวยหมัดหนักแต่ยังไม่ได้ใช้หมัดเลยนะ
ยังเลย มีจอยางกับเข่าตีหน้าขานี่หมัด มาแล้ว อ่า โอ้ ยเสียวตะละหมัดออกมาในเสียวเลย
โดนเชือกเชือกขาดอะ

คอยยัดซ้ายคอยถีบตลอดเวลานะครับ
เกาะในแล้วตีหน้าขาได้ไหม อ่า นี่
น่าจะว่าจอมถีบคนเดียวในโลกจริง
แบบนี้ไม่มีที่ไหนครับไทยรัฐทีวีอย่างเดียวเลย
หันล่างอีกแล้ว หันอีกแล้ว
น่าจะเป็นลูกทีเด็ดทีขาดของน้ำเงินด้วยนะลูกนี้

วงในไล่แขนไล่แขนตีหน้าขา

ต้องพยายามต้องลงทุนตลอดแล้วครับ
ชื่อเดิมเขมรน้อยนะครับแดงช้างศึก อ่า
ข้นเลยสถานการณ์กระพริบตาไม่ได้ด้วยคู่นี้
น้ำเงินเพชรพิฆาตหรือว่าเอกพิฆาตนะ
โอ้โหลูกนี้ซ้ายลำตัวเต็ม
ความเก่าเนี่ยแม่งัดออกมาใช้ได้ถูกที่ถูกเวลาเหมือนกันนะน้ำเงิน

ปลายยกสอง ยังเป็นฝ่ายขยับเดินเหมือนเดิม
พยายามจะออกหมัดเหมือนกันนะน้ำเงินพี่ป่า
จังหวะมันยังไม่ได้ไง อย่าอย่าคงเคงอย่าคงเคงนะเจอเข้ามาในปีปัญหา
สองยก โอ้ทางเอกพิฆาตนี่เดินเข้า ครับ
หาเตะขาเจาะยางขู่โดนนี่ โอ้โหถีบหลายกระทอกเหลือเกินครับ ช้างศึกถีบหน้า
โดนเอกพิฆาตปล่อยขาแล้วเตะตัดล่าง ประเภทเตี้ยนะครับเตี้ยล่ำเตะขาเจาะ
ยางกว้างกระจก ครับ แม่มุมแดงเนี่ยช่วงล่างโดนไปเยอะๆไม่รู้บอ

เออขณะที่น้ำเงินเนี่ยเจอของใหญ่ของยาวอึดอัดไม่เล่า
ฝ่ายน้ำเงินนี่โดนถีบหน้าครับ
โอ้โห เป็นภาพที่ครับ แม่ หลายหลายลูกเหมือนกันครับ
เป็นภาพที่หวาดเสียวเลยนะครับมวยคู่นี้
ใครที่เป็นโรคหัวใจนี่แนะนำเลยนะครับ
ปิดตาครับแล้วก็ฟังเสียงบรรยายอ้าวตามต่อยกที่
สาม ท่านผู้ชมน้ำเงินนี่เตี้ยสั้นขยันซอยเลยนะครับ
ติดในนี่ต่อยซอยตีหน้าขาอย่างเดียวเลย

แม่บรรดาเกจิอาจารย์ทั้งหลายพี่ป่าบอกว่า
คู่มวยไทยรัฐแต่ละสัปดาห์ที่ออกมานี่มันวิจารณ์ยาก เป็นยังไงเรทเป็นไงคุณบุ๋ม
วิจารณ์ยาก มันมาถึงแบบไม่รู้มันหาตัวชนะยากไง
ต่อรองต่อรองหมดเลยนะ โดยเฉพาะราคาเรทนะ มายากเลย ตอนนี้ต้องต้องลงทุนเหมือนเดิมนะ
เพชรพิฆาต วงในวงในตัวใหญ่ตีตัวเล็กตัวใหญ่ตีตัวเล็กตัวเล็กพยายามจะเค้นยังยังไม่ได้นะครับ
บอกแล้วต้องระวังศอกด้วย

บีบแบบเนี้ย บีบแบบเนี้ยน้ำ

ลูกถีบนี่มันสร้างความ ลำบาก ใจหมัด ซ้าย มี ลูกถีบ เน่มามาเจอแข้งซ้าย
นี่ นานๆออกทีแน่นๆเลย เกี่ยว
นแทง วงใน

ตอนนี้ เดินจริงหรือเปล่า

พยายามจะใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์เอาไว้อย่างนั้น

แม่ ลูกนี้นึกว่าจะเปี้ยงด้วยแข้งขวา ไม่ออกนะ แม่

ดูต้องระวังแข้งซ้ายของเพชรพิฆาตด้วยนะครับแดง
ซ้ายเจอซ้ายเจอซ้าย
เดินไม่จริงนะ ไอ้เจ้าช้าง

รอรอรอแข้งซ้ายหรือเปล่า
หลอกแข้งซ้ายอะดิ มาอีกแล้ว อ้าว

ขยับขยับจะแทงต้องระวังหมัดศอกด้วย นะ เดินแบบเดินแ

ต้องระวังต้องระวังลูกนี้
เข้าไปนี่ระวังโดนเหลี่ยมเก๋าของน้ำเงินด้วยเพชรพิฆาต
รอเลยตั้งรับคอยรอเลยนะครับไอ้เจ้าเพชรพิฆาต

เอกพิฆาตหัวแข้งซ้ายสูง

ช้างศึกนี่โดนแล้วก็มีอาการ
ช้างศึกเข้าถึงตัวปั้มตีเข่าในแลกกัน
ครับกำลังเข้าได้เข้าเข็มนะมวย คู่เอกของเราวันนี้ครับ

เขาบอกว่าต้นเนี่ยน้ำเงินอันตรายมาก ครับ
แต่ช่วงปลายมุมแดงบอกว่า

มีทั้งลูกผีบกะโดดแทงเขานี่น่ากลัว
โหกอง เชียร์ มุมแดงปลุกเร้าอารมณ์แล้วนะครับฝ่ายช้างศึกครับ

กำลังใจจะเป็นส่วนสำคัญหรือเปล่า
ตามต่อยกที่สี่ครับ
ยกที่สี่ขอกำลังใจจากที่มุมสักนิดนึงครับช้าง
ศึกเกียรติทรงฤทธิ์ยกนี้จะเดินหรือเปล่า ก็ต้องเป็นฝ่ายขยับเดินนะเปิดเก
ถ้าไม่เดินนี่เหนื่อย โอ้โห หักลูกนี้แต่ตัวเองกลับเสียหลักนะ
เสียหายด้วยเจอแบบนี้เสียหายเลยนะครับไอ้เจ้าช้าง
แต่ยังยัดไส้อยู่นะยังยัดไส้อยู่นี่เป็นยกสี่นะครับ
น้ำเงินนี่ไม่ได้เด้งตีนะครับอาศัยตีหน้าขาแดงนี่พอเข้า
ในมันลุ่มล่างหน่อยมัน ต้องโก่งแทง ให้ได้ เพชรพิฆาตแกไม่ได้รีบร้อนเลยนะ
เรื่อยต่อยเรื่อย

จะเสียทรงหรือเปล่าโอ้โหเจอศอกเจอหมัด เจอของหนักของแรงทั้งสิ้นนะ
พะวงหรือเปล่าโดนเข้าไปแบบนี้ต้องติดในอย่างเดียวแล้วตอนนี้
น้ำเงินนี่แม่ความเก่ามันเหลือกินเหลือใช้ด้วย

โอ้โหถีบใส่หน้าเลยลูกนี้ ออกรอบต้องออกเป็นชุดด้วยนะช้างศึกมา ดูแม่
กองเชียร์มาแรงเหลือเกินนะ

ถ้ากองเชียร์อย่างเดียวแดงชนะ

เน้นในเลยใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์
วันนี้หมัดไม่ได้ใช้เลยนะเพชรพิฆาต เออมันถึงตัวตลอดไม่ทันได้ต่อย พยายามดึงเหลี่ยม แม่ตีกันแบบนี้นี่มันมัน มันสุดมันครับคุณ
แฟนๆที่ดูทางบ้านนะคุณโอ๊ตมินบุรีโอ้ยมันมันเหลือเกิน มันนี่แบบนี้ ดูยังต้องเดินนะช้างศึก หายใจไม่ทั่วท้องนะ
ชกเลยนรงรวมจิต ระวังแข้งซ้ายซ้ายออกซ้าย ตั้งรับ คอยรอ แข้งซ้ายเตะ เหลือในอย่างเดียวแล้วช้าง
นะเจ้ากีสระบุรี
เซียนบอยน้องแคร์อย่าต่อเพลินอย่าต่อเพลิน

มา จอม ถีบคน เดียว ในโลกอ่า แม่ ถีบหน้ายัง ใช้ การได้อยู่

แข้งนี้สวยงาม

ดู ตอนนี้กลายเป็นสนุกเลยนะคู่นี้นะ

เอาดูปลายใครจะได้ใครทำได้ดี
แม่ที่มุมน้ำเงินก็บอกซ้ายออกไหมซ้ายออกไหม

ลูกขยันนี่ไฟแดงทำได้ดีนะขยัน
ยกนี้แดงแดงทำได้สวยเลยนะครับยกนี้

นรงค์

ยับเปลี่ยนการมาเป็นมวยซ้าย ช้างศึก ไม่เดิน พยายามแข้งซ้าย
หมดยกหมดยกหมดยก
คู่เอกของเรานะครับผ่านไปแล้วสี่ยกนี่ภาพ ช้ายก อ่า
ยกไฮ ไลท์จริงๆยกนี้เขา ว่ามันยกของ มุมแดงนะโห ออกมา ต้นๆนี่ครับ
ออกมาต้นนี่ช้างศึกนี่ ฮึดเลยโอ้โห กระโดดเข่าลอยเสียบเข้าไปเต็มลำตัวเออเออ

อีกสามนาทีรู้คำตอบครับ
ยกที่ห้ายกสุดท้ายแล้วสถานการณ์ตอนนี้เอาแล้ว
แม่ยกที่สี่เน้นการตั้งรับเยอะไปนิดนึงนะครับกางเกงสีน้ำเงิน

ยกนี้อ้าวล้มลูกนี้เสียหายหลายแสนหรือเปล่า
น่าจะบอกว่า แม่ ลูกนี้เสียหายนะเจอแบบนี้นะ แข้งซ้าย เตะ แม่มาล้มเอาตอนทีเด็ดที ขาด นี่เอง เออ ซ้าย

ความหนุ่มความหนุ่มอยู่ที่แดงเลยความเก่าอยู่ที่น้ำเงิน
ยกนี้ว่ายังไง ใครทำได้จากใครทำได้สวยเอาไปครับชัยชนะ

ซ้ายเตะ ตั้งรับ รอ
ขวาโต้ ไม่เกี่ยวไม่คืน
แข้งขวาวงใน ไล่แขน
เข่าซ้ายแทง เข่าซ้ายแทง
พยายามโต้คืนเข่าซ้ายเด้งตี

แม่พอทำอย่างนี้มันทำไม่เห็นพี่ปาง

ถ้าเข่าอย่างเดียวนี่แม่มันหลอกตาอยู่

เจ้าช้างเป็นปัญหาเลยไหม ซ้ายเตะ เอาหรือเปล่า ระวังหลงแข้ง

ครับระวังหลงหลงแข้งซ้ายหรือเปล่า เริ่มจะ เฮดังอีก แล้ว ต่างฝ่าย ต่างเดินแล้วไม่ยอมหนีแล้ว

เจอลูกดึงเมื่อสักครู่นี้จะเสียหายหรือเปล่านะ

ลูกถีบนี่มันทำให้น้ำเงินนี่เข้าไม่ติด วงใน

เอาละครับตีเร่งกองรัวเข้าสู่ช่วงท้ายเกม

ไปเจอลูกถีบไปเสียหายหรือเปล่า
ถีบแล้วมันเป๋ไปไม่เป็นเลย

ดึงเหลี่ยมหักอ้อลงไปทั้งคู่อีก แม่ มัน ล้มผิดฝั่ง แม่ดึง แล้วลงทั้ง คู่

เอาละครับคุณผู้ชมครับ

นี่จอมถีบคนใหม่หนึ่งเดียวในโลกนะครับ

เดี๋ยวรอผลการตัดสินนะครับ

ขัดจะอยู่ที่เอวของใครนะครับ

แล้วก็มีตัวแทนจากไทยรัฐทีวีนะครับ อ่า
คุณอั๋นด้วยผู้จัดการฝ่ายออกอากาศนะครับ
ก็ฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่ชิงแชมป์นะครับ
ของศึกยอดมวยไทยรัฐจะเป็นของใคร
คำตอบอยู่ในมือผมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
กรรมการท่านแรกวรศักดิ์ภักดีคำ

น้ำเงิน สี่สิบแปด ครับ
กรรมการท่านที่สองไพฑูรย์กบกลาง

น้ำเงินสี่สิบแปดครับ

ให้มุมแดง สี่สิบเก้า แล้วก็น้ำเงิน สี่สิบแปด เช่นกันครับ
เอาครับขอเสียงปรบมือให้กับ
ช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์ด้วยครับ
โอ้โหนี่เป็นแชมป์แรกในสีเสื้อเกียรติทรงฤทธิ์
ในรอบ สามสิบสี่สิบ ปีเลยนะครับ

ขอเชิญผอฝ่ายรายการกีฬากิจกรรมพิเศษ
แล้วก็ออกอากาศทางช่องไทยรัฐทีวีนะครับ
คุณณัฐนนท์ดนัยพิริยะหรือว่า คุณอั๋นนะครับ
อ่ามอบคาดเข็มขัดให้กับแชมป์นะครับ
แล้วก็มีน้าทรงมีดรน็อต
รวมไปถึงพี่สมชายมิซูด้วยนะครับ

นี่เป็นเข็มขัดเส้นที่หก
ของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
เขาผู้นั้นที่ได้ครองก็คือช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์ครับ
แชมป์รุ่นไลท์เวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับ
โอ้โหบรรยากาศคึกคักมากครับ
แต่ความมันยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ

แล้วช่วงหน้ากลับมามันกันต่อครับศึกยอดมวยไทยรัฐครับ